ช่วงนี้พาคุณผู้ชมลงไปที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
ไปดูความหัวร้อนของคนขับรถเมย์กับคนขับรถสองแถว
แล้วคราวนี้ก็ไปปะกันบนถนน
รถเมคันนี้คนขับลงมาพร้อมกับปืน

คนขับรถสองแถววิ่งขึ้นไปล็อกตัวไปแย่งปืนมาได้

เหตุการณ์เป็นแบบนี้ครับไปชมเลยฮะ

นี่คือจังหวะที่ฝั่งของคนขับรถสองแถว
วิ่งขึ้นไปบนรถไปล็อกตัวคนขับรถเมย์

แล้วก็แย่งปืนมาในจังหวะที่แย่งมาได้
คนขับรถเมย์ก็ขับรถหลบหนีไปเลย
เหตุการณ์ต้นเรื่องที่มันมีการทะเลาะกันบานปลายเนี่ย
เป็นรถเมแดงสายทุ่งส่งนครศรี

ในตัวเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะเหตุการณ์มันเกิดขึ้นโดยที่คนขับรถเมย์เนี่ย
เอาปืนออกมาแล้วก็กำลังจะยิงใส่คนขับรถสองแถวแต่คนขับรถสองแถว
วิ่งขึ้นไปแย่งปืนมาได้แล้วคนขับรถเมย์ก็วิ่งหลบหนีไปใช่ไหมฮะเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ป้ายรถประจำทางที่สี่แยกหัวถนน
นะในเมืองนครศรีธรรมราชนะฮะนี่ครับรถสองแถวเห็นไหมว่าผู้โดยสารเต็มคันเลย
คนก็ตกใจอ้าวจะยังไงดีจะโดนลูกหลงหรือเปล่ามีทั้งชาวบ้านมีทั้งนักเรียนเต็มคันนะ
งงกันไปหมดเลยต้องขออนุญาตเบอร์ภาพนี้เป็นผู้โดยสารนะครับนะฮะ
ทีนี้นายนาวีกับนายปรัฐนาทองมณีเนี่ยสองพี่น้องคนนี้สองพี่น้องคู่นี้
เขาเป็นคนขับรถสองแถวมือบาดเจ็บจากการที่ไปแย่งปืน
ยืนรอให้การกับตำรวจว่านี่เห็นไหมฮะที่มือผมมีแผลด้วยนะฮะ
แล้วก็เอาปืนจุดสามแปดซึ่งแย่งมาจากคนขับรถเมย์ได้ให้กับตำรวจเก็บไว้เป็นหลักฐาน
นายนาวีคนขับสองแถวคนที่ไปแย่งปืนบอกว่าคนขับรถเมย์เนี่ย
มีปัญหากับพี่ชายผมอยู่แล้วมาก่อนกับเรื่องของการแย่งผู้โดยสารกัน
คือรถเมย์กับสองแถวเนี่ยวิ่งทับเส้นทางกันนะฮะ

จนกระทั่งไปเจอกันตรงนี้

ก็มีการพูดคุยกันคนขับรถเมย์เขาบอกว่า
คนขับรถเมย์เนี่ยมาต่อว่าพวกเขาเนี่ยด้วยถ้อยคำหยาบคาย
แล้วก็คว้าปืนมาเหมือนเล็งมาที่ตัวเขาด้วยนะ

จนนิ้วไปโดนกงไกลปืน
แล้วก็บาดเจ็บอะไรแบบนี้

ขณะที่พี่ชายเขาคนขับสองแถวกับชาวบ้านเอง

ต่อมาตำรวจมาถึงเป็นตำรวจสพพระพรม

แล้วก็ไปสกัดรถเมคันนั้นได้
ก็คือนายสมชายแก้วโสภาค

คนขับรถเมย์ก็ไปจับได้ที่อำเภอพระพรม

ห่างจากจุดเกิดเหตุสักประมาณห้ากิโลตอนนั้นก็ฝน

ช่วงเกิดเหตุไปจอดรอผู้โดยสารอยู่ป้ายรถเมย์

คนขับรถเมย์อ้างว่าคนขับสองแถวเนี่ย

เขาก็เลยต้องชักปืนออกมาเป็นการข่มขู่
เพื่อป้องกันตัวเขาไม่ได้ยิง

หัวดิกเนี่ยนายสมชายเนี่ยถูกแจ้งข้อหา
มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

และพกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้าน
หรือทางสาธารณะโดยที่ไม่มีเหตุอันควร

ต้องสอบปากคำทั้งสองฝ่ายอีกครั้งหนึ่ง

สองแถวจะเอามีดไปแทงเขาด้วย

แล้วก็ให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายด้วยเหมือนกันนะครับ